ต่อไปนี่กำลังเป็นกระแสแบบว่าฮือฮามากเลยทีเดียว
นั่นก็คือเรื่องของการประชันความงามกัน
ซึ่งเกิดขึ้นไปเมื่อวานนี้แล้ว
เมื่อรอบที่แล้วเนี่ยนะคะ
ทั้งนี้เขาจัดที่กรุงมณีลาประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ
ซึ่งก็เมื่อวานนี้วันที่ ยี่สิบหก มกราคมนะคะ

เขาเรียกว่ารอบโหมโลง
ก็จะมีทั้งหมดเนี่ยแปดสิบหก ประเทศด้วยกันนะฮะ
ที่เริ่มใส่ชุดว่ายน้ำนะฮะประชันโฉมกัน
ตอนแรกออกมาปรากฏร่างก่อนว่าฉันชื่อนี้ประเทศนี้

หลังจากนั้นก็ใส่ชุดราตรี
แล้วก็ตอนประมาณสักสามทุ่มครึ่ง

ซึ่งต่างคนก็ต่างมีเอกลักษณ์มีไอเดีย
ออกมาประชันกันอย่างอลังการมากเลยทีเดียว

ชุดว่ายน้ำเนี่ยโอ้โห

อันที่เตะตามากเลยของอินโดนีเซีย

ของเราเนี่ยนะคะ ใช่ อ๋อเออเออเออในชุดนี้ก็รวยอยู่เออนี่ไงรวยอยู่ รวยสวยไง แล้วก็ของอเมริกาก็เป็นในชุดของอัศ
เจ้าสายฟ้าหรืออะไรอย่างนั้นนะ สวีเดนก็ไม่เลวนะคะก็เป็นแบบชุดลาตีเรียบง่ายแต่มีม้าแผ่นใหญ่เป้งขึ้นมาอย่างนี้
เรียบแต่มีอะไรมี prop ทุกคนจะต้องมี ฟิลิปปินส์นี่มาเป็นเรือโอ้โหก็ต้องอย่างนั้นสิ
ม้ายกมา ฟิลิปปินส์ก็มาเป็นเรือแต่ว่าอันที่เด็ดมากๆแล้วก็ชอบมากๆเลยคือของเมียนมาเราไปดูเมียนมาสนุกมากนางเอามาทั้งโรงละครเลยทีเดียวเชียวเรามี เดี๋ยวไปดูไปดูหน่อยครับ นี่นะ โอ้โห โอ้โห
ก็ ตรงตรงตรง ก็เป็นตุ๊กตาประจำชาติของ เขา เหมือนตุ๊กตาเชิดอะพี่ เหมือนตุ๊กตาเชิดอะ เออ เพราะนางก็ลำนะ เออ ปึ๊บนางลงมานี่ยะเสร็จแล้วก็ต้องตึง ตั้งตั้งตอง ข้างบนก็เหมือนกับมี
เชิดนางอยู่เห็นไหมล่ะ ตรงตรงตรง เห็นไหมมายูเห็นไหม
และเสร็จแล้วนะยะพอจบแล้วนะยะนางก็ใส่ไปแล้วก็มีเดินหันหลัง
สวยไหม สวยไหม สวยไหม สวยไหมลูก สวยไหม

นี่แล้วก็ต้องขอบอกอย่างนี้ของไทยเราก็สวยมากเลยนะฮะในชุดไทยเนี่ยที่เรียกได้ว่าปักแบบว่า
เพชรพลอยเลื่อมระยิบระยับประมาณสักสามแสน ได้ ซึ่งก็โลกแตกอลังการมาก ๆ เลยทีเดียวมีชื่อว่า สามแสนเม็ด

หนักมากด้วยนะ หนักมากแต่นางก็เดินแบบนิ่งมากอะปักปักปักปัก
ไทม์บ่อยเขาถามว่าเนี่ยชุดเนี้ยทั้งหมดแล้วอะ ถ้าสมมติจะต้องทำให้อีกอะนางคิดเท่าไหร่ อ่า
นางบอกมดดำให้เอาเงินมาวางให้นางตอนนี้ล้านหนึ่งใครก็ไม่ทำใคร

เออนางบอกให้ให้ล้านหนึ่งก็ไม่ทำเพราะว่านางเกณฑ์กระเทยทั่วประเทศมาปักกันแบบ
ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยวันที่สามสิบนี้ก็จะเป็นการตัดสินแล้วนะ

อืม
นี่อยากให้ดูอะไรอันหนึ่งได้ไหมอยู่ก็มาจากไหนก็ไม่รู้นะ
ซึ่งอยู่ก็เงียบครึมเงียบครึมนะแล้วแบบแอบมาก็มาปรากฏในวันนั้นขึ้นมาให้เห็นเลย
อะให้คุณผู้ชมดูฉันเองฉันยังตกใจเลย

แล้วดูหน้า

คุณไปผมเห็นรูปกล้ามผู้ชายอยู่นะฮะเมื่อกี้เนี้ย

นางหลวยใช่ไหม นี่

นี่คือฝรั่งเศสเรามัวแต่ไปกลัวอะไรอยู่

แต่เธออย่าลืมนะการประกวดนางงามมันมีทั้งหมดแปดสิบหกประเทศ
เราคือหนึ่งในแปดสิบหกและอีกแปดสิบห้าประเทศเนี่ยเรายังลืมดูเข้าไปใช่ไหม